คุณผู้ชมฮะกลับมาติดตามข่าวในช่วงนี้
เริ่มกันด้วยข่าวที่แบบเดือดปุดปุด

ดี ชอบคุณ คุณชอบแบบข่าวเดือดปุดๆเนี่ยเออ ครับ ข่าวนี้ คือ คือไม่ได้ชอบแต่ว่า จะเอาให้ดูก่อนว่า เหตุการณ์เนี้ยอื้อหือเอาจริง
ทั้งสองฝั่งไม่มีใครน้อยไปกว่าใครเลย
พูดถึงวินค่ะวินที่เขาเดิมทีเนี่ยคือรับส่งอยู่ในพื้นที่ตรงนี้แล้วแหละ

แต่ปรากฏว่ามีเหมือนกับแบบเป็นเป็นเขาเรียกว่าอะไรไรเดอร์รับส่งคน
เข้ามาส่งลูกค้าในพื้นที่นี้ฝั่งลุงวินก็ไม่พอใจสิ
เฮ้ยนี่มันที่ฉัน ใช่ แล้วตอนที่เข้าไปจังหวะเนี้ยคุณผู้ชมให้เกียรติกันบ้าง เออ
คือเหมือนกับก็มีการท้ากันมีการยั่วโมโหกัน
เถียงกันแหละ แล้วฝั่งรายเดอร์เนี่ยนะเอาดิเอาดิให้เปิดก่อนเลย
ครับ แล้วเดี๋ยวคุณผู้ชมดูนะจังหวะตัวตัวลุงวินไม่ทำอะไร
แต่พอมีวินอีกคนนึงเข้ามาสองต่อหนึ่งแล้วเป็นไงดูค่ะ

แยก อย่าทะเลาะกัน
แล้วตอนจังหวะแรกเนี่ยนะตัวต่อตัวเนี่ยไม่นะแต่พอมีวินมาด้วยอีกคนนึงรุมเลยอะ เริ่มแล้วนะฮะ
คือตอนแรกก็เป็นการเถียงกันนะระหว่างลุงวินสวมเสื้อวินสีส้ม
ลุงวินก็บอกมาวิ่งแถวนี้ได้ยังไงให้เกียรติกันบ้างสิ
นี่มันถิ่นที่ต้องมีการรับส่งผู้โดยสารมีวินอยู่
ส่วนรายเดอร์เสื้อคลุมดำก็บอกเอ้ากูก็ทำมาหากินเหมือนกันน่ะ
นี่ซื้อที่ตรงนี้ไว้หรือไงยังไงเปิดก่อนได้เลยมาชกผมก่อนเลยมา
สุดท้ายโอ้โหเกิดเป็นเหตุการณ์รุนแรงจริงด้วย
ใช่ค่ะนี่เกิดขึ้นเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมานะคุณผู้ชม
ซึ่งพอเกิดเหตุการณ์แบบนี้แล้วเนี่ยหลังจากที่วินมาสองคนแล้ว
ที่แรกคิดว่าเรื่องมันก็จบเลิกแล้วต่อกันไป
อะแลกหมัดกันไปเรียบร้อยแล้วนึกว่าจบไม่จบค่ะ
เพราะว่าเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาตอนเกือบเกือบเที่ยงเนี่ยไรเดอร์บอกว่าเมื่อวานสองลุมหนึ่งใช่ไหม วันนี้ยกพวกมาโหลนึงเลยค่ะ ใช่ ใช่ค่ะนี่พาพวกมานะมีดก็มีไม้ก็มาค่ะบุกมาถึงเลยตีกันยับรอบนี้เลือดตกยางออกต้อง อ่าฮะ โอ้โหนี่นี่นี่นี่ นี่เหตุวันที่สิบเก้านะฮะ
พวกเนี่ยขี่มอเตอร์ไซค์มาแล้วก็ถือไม้ถือมีดสปาต้ามานี่นี่นี่นี่จังหวะที่มามาคันที่หนึ่งคันที่สองคันที่สามแบบนี้นะคะ ใช่ค่ะเมื่อวาน กะจะมาล้างแค้นอีกนะฮะ

วินที่โดนฟันหัว วินเบอร์สองค่ะ
ไปคุยกับทางด้านลุงศักดิ์สิทธิ์กัลยารองอายุห้าสิบเอ็ดปีค่ะ
ซึ่งลุงบอกแบบนี้ไอ้คลิปวันที่สิบแปดนั่นน่ะ
คือลุงแค่เข้าไปถามว่ามารับลูกค้า
แล้วมันทับเขตวินแต่ฝั่งรายเดอร์ด่ามาหยาบคล้ายๆมึงกูเลย
ก็เกิดการชกต่อยกันไม่ได้รุมไม่ได้รุม
ทีนี้พอทะเลาะเสร็จนะตัวลุงศักดิ์สิทธิ์เอง
ยังไปลงบันทึกประจำวันที่สอนออยู่เลย

ฝั่งรายเดอร์ยกพวกกันมาแล้วก็มาทำร้ายอย่างที่เห็นนะคะ
ทีนี้ถามว่าเรื่องคดีเป็นยังไง
ตอนนี้ตำรวจเอาฝั่งรายเดอร์ทั้งหมดมาแล้วนะ

หัวเป็นแผลใช่ไหมหัวแตกโดนฟันใช่ไหม
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวต้องรอรอใบรับรองแพทย์ของทางฝั่งลุงวินก่อน
เดี๋ยวจะได้ไปประกอบสำนวนโอ้ลุงวินว่าไง
บอกว่างานนี้นะผมไม่คุยผมไม่เคลียร์ผมไม่ไกล่เกลี่ย
ดำเนินคดีลูกเดียวแล้วนี่เปิดเปิดเสื้อให้ดู

รอบวันที่สิบแปดเราเห็นคลิปตั้งแต่ต้นข่าวไปแล้ว

ปล่อยเสียงให้ฟังหน่อยฮะว่าคลิปของวันที่ สิบเก้า มันเป็นยังไงนะฮะ
โอ้โหนี่แหละมันก็เป็นเสียงตุบตับตุบตับกัน
เสียงขวดเสียงแก้วเสียงอะไรแตกไปหมดนะ

ภาพมันอาจจะไม่ได้ชัดนะมันอาจจะแกว่งเวียงหน่อย

ครับใจเย็นกันนะระหว่างกลุ่มวินกับรายเดอร์

อย่างที่เขาพูดตั้งแต่ทะเลาะกันต้นคลิปก็ทำมาหากินเหมือนกัน
ใช่แต่ว่ามันมีปัญหาตลอดเลยนะรายเดอร์กับวินเนี่ยค่ะ